อีกหนึ่งคดีที่มีความคืบหน้าศาลตัดสินแล้วนะคะสำหรับกรณีของน็อตอัครนัทหรือว่าน็อตกราบรถ
แล้วก็มีเรื่องชกต่อยกันแล้วก็มีการบังคับให้กราบรถ
ตอนนี้สารสั่งจำคุกน็อตกับพวกคนละสองปีในคดี
ร่วมกันทำร้ายร่างกายคู่กรณี
แล้วก็จำคุกให้รอลงอาญาสองปีนะคะ
นายอัครนัทอริยฤทธิวิกุลหรือว่าน็อต
อดีตพิธีกรแล้วก็นักแสดงได้เดินทางมาพร้อมกับครอบครัว

นายอัครนัทและนายวิทยาวัฒน์ศรีบัณฑิตมงคลเพื่อนสนิท
ร่วมกันทำร้ายนายกิติศักดิ์สิงโต
พนักงานคัดกรองเอกสารสำนักงานสรรพากร

กรณีที่ไปขี่รถจักรยานยนต์เฉียวชนรถมินิคูเปอร์ของนายอัครนัท
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สี่ พฤศจิกายนปีที่ผ่านมานะคะ
ที่มีคลิปออกมาว่อนโลกออนไลน์เลย
คดีนี้สารไกลเกลี่ยค่าเสียหายทางแพ่งสำเร็จ
ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
คือนายน็อตรับสารภาพ
แล้วก็ยอมชดใช้ให้นายกิติศักดิ์ผู้เสียหาย
เป็นเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท
ส่วนทางด้านนายสงการอัจฉริยทรัพย์ทนายความผู้เสียหายบอกว่า
สารได้พิพากษาจำคุกนายอัครนัทกับเพื่อนคนละสองปี
ซึ่งก็ถือเป็นโทษหนักสุดในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัส

ก็เลยลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือจำคุกหนึ่งปี
และจำเลยไม่เคยต้องโทษจำคุกมาก่อน
โทษจึงให้รอลงอาญาสองปี
โดยให้ทำงานบริการสังคมด้วยคนละ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
พร้อมรายงานตัวทุกสามเดือนรวมสี่ครั้ง

เพราะมีการเยียวยาเป็นเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทไปแล้วค่ะ
ส่วนกรณีที่นายอัครนัทแจ้งความดำเนินคดีกับนายกิติศักดิ์
ฐานขับรถหลบหนีหลังเกิดเหตุเฉียวชน
ตอนนี้พนักงานสอบสวนสนยานาวาก็สั่งฟ้อง
และส่งสำนวนให้อายการศาลแขวงพระนครใต้
แต่นายเกียรติศักดิ์ก็ยื่นคำร้องขอความเป็นธรรม
เพราะว่าเสียค่าปรับไปแล้วสี่ร้อยบาท
และอายการยังไม่มีคำสั่งทางคดีค่ะ